มาเริ่มข่าวแรกไปแซ่บกันแถวอ่างน้ำมนต์ก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมช่วงนี้หลายคนน่าจะต้องการเรื่องราวให้เป็นแบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจกันหน่อย
เพราะว่าอีกสี่วันเท่านั้นหลายคนกำลังลุ้นกันอยู่นะว่า
ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่ใครก็อยากเป็นนะคะ
บอกเลยว่าหลายต่อหลายคนอยากจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่แหละค่ะอีกสี่วันเดี๋ยวก็ได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ
เหล่านักเสี่ยงโชคแห่ไปกันเนี่ยรวมไปถึงคนบันเทิงอย่างพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
นี่ก็คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภกันเยอะเลยนะคะ
ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมาย
ส่วนทางด้านพี่โป๊งเหน่งพร้อมด้วยอาจารย์ตะลือตกบ้านเนี่ย
เจ้าของรายการคืนปลุกผีเนี่ย
ถ้าเกิดว่าใครจำกันได้เขาเคยมีคลิปไง
ตะลือตกบ้าน เออดัง
กันดังเฮฮากันไปทั้งรายการนะคะ
ก็ได้นำสิ่งของไปแก้บนหลังรับโชคจากงวดที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ไม่พลาดพาไปส่องเลขจากอ่างน้ำมนต์ที่เขาทำ

หยดเทียนลงไปแม่เลขอะไรมันจะชัดขนาดนั้นฮะ
ต้องบอกว่าตัวเลขโผล่ชัดแจ๋วซะละเกินจริง
คุณผู้ชมเห็นเลขอะไรกันบ้างก็ตามนั้นกันเลยแล้วกันนะคะ
ซึ่งพี่โป๊งเหน่งพูดแบบติดตลกด้วยว่าจากที่ส่องดูตัวเลขในอ่างน้ำเนี่ย
มันเห็นตัวเลขเป็นคู่ชัดมากเลยค่ะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้พี่แกบอกว่าได้เฮกันแน่นอนจ้า ตัวเลขเหมือนเดิมหมด แล้วค่อยติดตามชมกัน กลับไปนะครับ ไม่ไม่ได้ละ
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
หนึ่งในเศรษฐีหน้าใหม่จะใช่พี่โป๊งเด่งหรือเปล่านะคะ
อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะเชอรี่คุณปูเรื่องตัวเลขมาขนาดนี้ดิฉันก็